สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้วันพืชมงคลนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณการเริ่มต้น
ฤดูเพาะปลูกรอบใหม่แต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้แปรปรวนเหลือเกินนะครับแน่นอน
เตรียมพร้อมรับมือของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพื่อที่จะลดความสูญเสียต่อพืชผลทางการเกษตรรวมไปถึงสัตว์เลี้ยง
สภาพอากาศทั่วไทยเป็นอย่างไรเตรียมรับมืออย่างไรวันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้อยู่ในห่วงระยะเวลา
รอยต่อเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นกลางเดือนนี้
ดังนั้นตอนนี้กระแสลมมีบทบาทมากเลยทีเดียวนะครับ
อย่างแรกมาดูเรื่องของความร้อนกันก่อนนะครับภาพรวมทั่วไทยถึงแม้ว่า
ตอนนี้จะเข้าสู่ฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแต่ว่าบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
อากาศยังคงร้อนถึงร้อนจัดโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนรวมไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับปัจจัยสำคัญ
อย่างบริเวณหย่อมความร้อนที่ปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้เองอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาเติมเต็มความร้อนในเมืองไทยของเรา
ก็คือเรื่องของความชื้นที่พัดมาจากทะเลนะครับจากทั้งสองฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้นะครับมาพร้อมกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นไปปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ส่วนฝั่งตะวันตกนั้นก็เป็นกระแสลมตะวันตกหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
เข้าไปปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานบริเวณที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
ก็สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
รวมไปถึงลมกระโชคแรงเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ
สิ่งเหล่านี้เองสร้างความเสียหายหลายต่อหลายครั้งตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
และยังคงต้องจับตากันต่อไป
อกจากจะส่งผลต่อวิถีชีวิตแล้วนะครับ
เกษตรกรในพื้นที่ต่างก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
จะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรกันบ้าง

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน
ในระยะนี้อากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว

ควรที่จะเพิ่มน้ำดื่มให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นสัตว์อาจจะเครียดอ่อนแอ

อีสานในระยะนี้เป็นช่วงปลายฤดูร้อนนะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ

และบางวันนั้นอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ภาคกลางระยะนี้บางพื้นที่ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกมา

แล้วก็การกระจายตัวของฝนก็ยังกระจายน้อย
เกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชรอบใหม่เนี่ยนะครับควรรอให้ฝนตกสม่ำเสมอก่อนแล้วค่อยลงมือปลูกพืชนะครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกระยะนี้ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาสิ่งหนึ่งนะครับที่ยังต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ก็คือเรื่องของศัตรูพืชที่จะเพิ่มขึ้นในระยะนี้โดยเฉพาะไม้ผลพืชผัก
เพราะว่าศัตรูดังกล่าวนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะยอดอ่อน
รวมไปถึงเรื่องของต้นอ่อนได้นะครับภาคใต้ครับตอนบนถึงแม้ว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้น
แต่ปริมาณฝนก็ยังน้อยการกระจายตัวก็ยังไม่มากนะครับ
ที่จะให้น้ำแก่พืชที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตเพียงพอ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนนี้มีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ที่จะป้องกันการระบาดของศัตรูพืชโดยเฉพาะพวกหนอนที่จะมากัดยอดอ่อนต้นอ่อนได้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่มีผลแน่นอนนะครับต่อเกษตรกรตั้งแต่เหนือจรดใต้
ติดตามข่าวสารนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ